กันเรื่องขโมยขโจรหน่อยนะคะที่ขอนแก่นค่ะคนขับรถตู้คนนึงเขาก็
ด้วยความขับรถรับตู้เขาก็ต้องรับผิดชอบหลายชีวิตเขาก็พักผ่อนค่ะ
นอนพักผ่อนอยู่ที่สาลาแห่งหนึ่งปรากฏว่ามีคนร้ายเป็นชายเร่ร่อน
ย่องมาฉกโทรศัพท์มือถือไปเลยสองเครื่องหายจ้อยไปเลยค่ะ
กล้องวงจรปิดภายในวัดหนองแวงพระอารามหลวงตำบลในเมืองก็จับภาพไว้ได้เนี่ยเห็นชัดๆเลยเห็นไหม
เดินตามหลังพระสงฆ์มาเนี่ยค่ะเป็นชายเร่ร่อนนะคะ
ขโมยทรัพย์สินก็คือโทรศัพท์ของพนักงานขับรถรับส่งนักเรียนที่
นอนหลับพักผ่อนรอเวลาโรงเรียนเลิกอยู่ในสาราพักศพของวัด
ขโมยสมาร์ทโฟนได้ไปสองเครื่องแล้วก็วิ่งหลบหนีไปเลยค่ะ
ผู้เสียหายมีสองคนด้วยกันคือนายนัทพงศ์สิริพันธ์แล้วก็นายทองคำศรีหมื่นนะคะ
นายนัทพงศ์บอกว่าก่อนเกิดเหตุเขากับนายทองคำแล้วก็เพื่อนอีกคนเนี่ย
นอนพักรอระหว่างเด็กเด็กจะเลิกเรียน ทีนี้มีมือถือเหน็บเอาไว้ที่เอวกัน
นายทองคำเหน็บเอาไว้ที่รักแร้ต่างคนต่างก็หลับสนิทเลยค่ะ
มารู้สึกตัวอีกทีก็คือตอนจังหวะถูกดึงโทรศัพท์ออกไปจากตัว
แล้วก็เห็นคนร้ายกำโทรศัพท์วิ่งไปด้านหลังเมน
แล้วก็หายไปเลย พอไปขอดูกล้องวงจรปิดจากทางวัดก็
เห็นว่าคนร้ายเป็นผู้ชายอายุอนามน่าจะประมาณ สี่สิบถึงสี่สิบห้า ปีนะคะ
ลักษณะเป็นชายเร่ร่อนก็เลยเอาคลิปจากวงจรปิดเนี่ย
ไปแจ้งความกับตำรวจสภเมืองขอนแก่นจะได้ให้มีการสืบสวนจับกลุ่มคนร้ายมาดำเนินคดี
เพราะว่าถือว่ามีพฤติกรรมเป็นภัยต่อสังคมเพราะว่าเข้ามาขโมยของกันถึงในวัดเลยนะคะ
ก็ขอเตือนภัยด้วยนะคะว่าทุกคนเวลาจะทำอะไร
จะเดินจะเหินจะนอนจะนั่งระวังทรัพย์สินของตัวเองให้ดี